เพื่อบอกข่าวดีในเรื่องของการปลดธงแดง หรือว่าถอดรายชื่อประเทศไทยออกจากประเทศที่มีความเสี่ยงด้านการบินค่ะใช่ครับ
นายกรัฐมนตรีบอกว่านี่เป็นวันแห่งเกียรติยศเลยนะคะ ก็พร้อมแล้วที่จะเดินหน้าเข้าสู่การเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาค
โดยนายกรัฐมนตรีบอกว่าวันนี้ถือเป็นวันเกียรติยศที่อยากจะอ่านแถลงการนี้ด้วยตัวเอง
โดยไทยเนี่ยถูกปักธงแดงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และมีประเด็นที่ต้องแก้ไขทั้งหมด สามสิบสาม ข้อ
ทำให้รัฐบาลนี้ก็ได้ยกปัญหานี้ขึ้นมาเป็นวาระสำคัญ
โดยปัญหาทั้งหมดเนี่ยสะสมมานานและต้องแก้ไขอย่างเป็นขั้นเป็นตอน
ปัญหาก็ต้องใช้เวลาในการดำเนินการเพราะเป็นเรื่องที่มีความซับซ้อน
เรื่องนี้ถือเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยนะคะ และส่งผลให้ความเชื่อมั่นในสายการบินของไทยนั้นดีขึ้น
สามารถเดินหน้าสู่การเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคได้
พร้อมกันนี้ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ช่วยกันแก้ไขปัญหา
ซึ่งที่ผ่านมาทำให้สายการบินกลับสู่มาตรฐานแล้ว สิบแปด สายการบินค่ะ